จะพาไปดูคลิปน่ารักความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าตูบกับเจ้านายนะคะ

จะร้องเพลงอะไรจะน่ารักขนาดไหนไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
เหลือเชื่อว่าดูเอ็ดกันได้อะ ใช่

มีจังหวะกันเลยทีเดียวแบบงับเอ้า
ชายใบแหละกับไดมอนด์ก็มานะคะ น่ารักงงอะ

กำลังนั่งอยู่บนเบาะหน้ารถยนต์
ขณะที่เจ้านายกำลังร้องเพลง
สุนัขคู่ใจก็หอนเบาๆ เอ้าเข้ากับจังหวะพอดีนะคะนี่

ว่าเฮ้ยสุนัขพอได้ยินเสียงดัง
ก็จะมีปฏิกิริยาหอนออกมาแบบนี้แหละ
ส่วนบางคนก็บอกว่าในใจลึกเนี่ย

กับเจ้านายของมันก็ได้ อันนี้ ผมคิดว่ารู้ฮะ อุ๊ย ค่
คือไม่ได้แปลว่าเป็นปฏิกิริยาหรือเรื่องต่างหรอก คือสุนัขก็เป็น man best friend เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสนิทกัน
มนุษย์อะ ก็เห็นว่าเจ้านายเนี่ยโอ้ขับรถไปทำงานแล้วก็ร้องเพลงประจำเลย ก็ผมก็อยากเป็นลูกคู่บ้างอะ ถูกค่ะ ใช่ ขอแบบสอดแทรกนิดหน่อย เพราะจังหวะเขาเป๊ะนะ เขาไม่ได้บอกว่าขึ้นมาแบบผิดๆนะ
นี่แบบงับได้ตรงจังหวะพอดีเลย อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่จังหวะที่ตรงนะ

โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ Ten nine oh ten nine oh.
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าจูเนียร์ตัวนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าใครยังจำกันได้นี่ไม่ใช่คลิปแรกที่โด่งดังนะคะ

ที่เคยโด่งดังจากคลิปร้องเพลงคู่กับเจ้านายมาก่อนหน้านี้
โดยคลิปที่ได้รับความนิยมสูงสุดเนี่ยมาในเพลง

มีผู้เข้าชมสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านครั้งนะคะ
มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสี่หมื่น คน
ใครชื่นชอบก็เข้าไปกดไลค์ติดตามกันได้นะคะ

ถึงท่อนที่ไม่ต้องร้องเขาก็ไม่ร้อง

พอเข้าท่อนที่กำลังจะทิ้งเอาโทรออกไป

เก่งนะคะเป็นสุนัขที่มีพรสวรรค์จริงๆ

เด็กสาวเด็กหญิงทั่วโลกนี่ร้องเป็นกันหมดเลย
ถูกต้องปล่อยน้ำแข็งเป็นเอลซ่ากันด้วยนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลใน